มต้นพากันไปแว้นไปเจอพี่ตำรวจ
พี่ตำรวจอย่าบอกพ่อบอกแม่อยู่นะ
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวเรื่องใหญ่แน่เลย ทำอย่างอื่นก็ได้
พี่ตำรวจก็เลยต้องลงโทษแบบนี้ครับ
และนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลา
มึงก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้ปะกูนั่งมอง
ถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำไม่ชาติทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกู พี่ก๊อฟนี่ใช่วิ่งขึ้นดอยมชเชียงใหม่

เอาไปสักร้อยเมตรก่อนละกันเป็นการตักเตือน
นี่คิดว่าเป็นครั้งแรกนะน้องเอ๋ย

พี่ตำรวจ อย่าบอกพ่อบอกแม่อยู่ได้ไหมอะไปไหน
ถ้าบอกกับเรื่องใหญ่แน่เลยที่ตำรวจไม่ได้บอก

อ่านข่าวออกหน้าจอไปแล้วไม่รู้พ่อไม่เห็นหรือเปล่าต้องขออภัยด้วยแต่ที่เอามาดูให้เพราะ
ต้องการจะบอกน้องๆว่าหมวกกันน็อกก็ต้องใส่ อายุยังไม่ถึงทำใบขับขี่ก็อย่าเพิ่งไปแว้นแบบนี้มันอันตรายก็เลยซะอะวิ่งไปก่อนสักหนึ่งร้อยเมตรละกันนะพี่ตำรวจก็ใจดีทำ ใช่
รักแบบนี้ครั้งแรกแค่เตือนไงคุณผู้ชม
ก็ไม่ต้องดราม่ากันเพราะน้องเขาเลือกเองนะครับ
แว้นไปเจอพี่สายตรวจของตำรวจก็เลยเรียกมาตักเตือนอบรมแบบนี้
มต้นกันทั้งนั้นไม่สวมหมวกกันน็อกกันเลย
ก็ตักเตือนกันไปก่อนจะแจ้งผู้ปกครองตามขั้นตอน

เขากลัวพ่อแม่จะทำโทษหนักกว่านี้

ตำรวจเจออีกจะโทษหนักกว่านี้

คือน้องก็ไม่มีเงินเสียค่าปรับหรอก ถูกต้อง
เพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่ตำรวจเขาเป็นสายตรวจลาดตะเวน
นะเขาก็เลยยังไม่ได้มีการให้ลงโทษตามกฎหมาย

แต่ว่าก็จะยับยั้งเหตุในเบื้องต้นไปก่อนนะ

ใช่เพื่อความปลอดภัยของตัวน้องเอง
มัธยมดิฉันก็เป็นอย่างนี้เลยนะ

ระวัง ระวังนะครับเอาปั่นจักรยานไปก่อนเนาะ ค่ะ ค่ะเออ มาดู